นายกรัฐมนตรีออกมาตอบแล้วนะคะหลังจากที่มีกระแสตั้งแต่ช่วงเช้าที่นายอานนท์นำพาโพสต์ เฟซบุ๊ก หนึ่งประโยคเนี่ยบอกว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะลาออกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
วันชุมนุมใหญ่อีกวันหนึ่ง รัศดร ใช่ โอ้โหคนก็บอกว่าจริงหรือเปล่าเอาข้อมูลมาจากไหนเชื่อถือได้หรือเปล่า
ล่าสุดนายกก็ตอบแล้วนะคะว่าไม่ออกค่ะ สั้นๆสองคำชัดเจนว่าไม่ออก
เขาจะนัดชุมนุมใหญ่กันที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
แล้วก็มีข้อความที่นายอานนท์โพสต์ขึ้นมาว่า
นายกอาจจะลาออกก่อน ยี่สิบห้า นี้
พลเอกประยุทธ์ตอบกลับเลยนะคะบอกว่า
ถามคนพูดสิว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหน

แต่เขาก็รู้ว่า ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เนี่ยจะชุมนุมใหญ่กัน
ก็คงพูดเพื่อหวังระดมมวลชนแล้วก็ให้ประชาชนมากันเยอะมากขึ้นนั่นแหละ
คิดว่าคนที่พูดเรื่องแบบนี้เนี่ยพูดไม่ตรงพูดไม่มีข้อมูล
เชื่อถือได้อีกต่อไปหรือเปล่าก็ลองไปคิดกันดู

แล้วก็พูดถึงแถลงการเมื่อวานนี้ด้วยนะคะที่มีการระบุบอกว่า
จะมีการบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นขึ้น
นายกบอกว่าเป็นแถลงการเตือนประชาชนค่ะ
ให้รับทราบว่ารัฐบาลจำเป็นจะต้องใช้กฎหมายทุกฉบับ
รวมถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย
จากที่ผ่านมาก็มีการอรุมอร่วยกันไปบ้าง
แต่ณตอนนี้มันเกินเลยไปมากแล้ว

ซึ่งตัวของนายกรัฐมนตรีและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ

ทุกฉบับ ทุกฉบับ ทุกฉบับทุกฉบับ เรื่องที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการ เพราะเป็นเป็นความคิดเห็นจากภาคประชาชนจำนวนมากนะจำนวนมากทั้งประเทศที่เขารับไม่ได้ก็คือรวมหนึ่งหนึ่งสอง ด้วย แต่ก่อนหน้านี้ท่าน บอกว่า
ทำไมไม่ไปขยายความให้กับคนที่เขาทำความดีล่ะ

ไม่ให้ความสำคัญกับคนที่ทำความไม่สงบเรียบร้อย
ทำความผิดละเมิดสถาบัน
ไม่ถูกอะสื่อให้ความสำคัญอย่างนี้ไม่ถูก คนดีๆเขาเขาทำตั้งเยอะตั้งแยะ
นะมันควรจะต้องให้เขามาทำไหม ทำลายสิ่งของทางราชการ
ละเมิดสถาบันนะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ผมคนหนึ่งยอมรับไม่ได้ ส่วนนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐก็
ไปขึ้นโรงพักอีกแล้วนะคะแจ้งความดำเนินคดีกับนายอานนท์เลยค่ะ
ฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ที่สนทองหล่อก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
แสดงจุดยืนชัดเจนมาตลอดว่าจะไม่ลาออกการโพสต์แบบนี้เนี่ย
ถือเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ เป็นการปลุกปั่นสร้างกระแส
สร้างให้สังคมเกิดความสับสนเข้าใจผิด คุณปรินาบอกว่านี่คืออาญาแผ่นดินนะคะ
ส่วนการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มราศดรในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
เมื่อวานนี้มีแถลงการจากกลุ่มฟันเฟืองอาชีวะบอกว่าขอถอนตัว
ไม่ร่วมชุมนุมด้วยเพราะไม่อยากเรียกร้องอะไรที่มันเลยขอบเขต
แต่ก็ไม่ได้บังคับถ้าใครจะไปร่วมเพียงแต่อย่าแสดงสัญลักษณ์ปลอกแขนฟันเฟืองประชาธิปไตย
ที่เป็นของกลุ่มฟันเฟืองอาชีวะก็แล้วกัน ทีมข่าวก็สอบถามนะคะว่าทำไมถึงถอนตัว
เขาก็ตอบสั้นนะคะว่าไม่อยากให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นค่ะ
ก็บอกว่าเป็นเฉพาะวันชุมนุม ยี่สิบห้า พฤศจิกายน นะฮะแต่วันอื่นก็อาจจะไปร่วมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับใช่ค่ะ